แบตมินตันกันบ้างนะครับฟอร์มของรัชนกอินทนนท์มีโอกาสแล้วครับ
ที่จะได้เป็นมือหนึ่งของโลกสมใจในรายการนี้ครับแต่ว่าเธอต้องเป็นแชมป์นะครับ
มีโจทย์ที่เข้าทางน้องเมย์มาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้วิเคราะห์กันเมื่อวานนะครับ
ที่เอาชนะหวังยี่ฮานจากจีนมาได้ในรอบสิบหกคน
แต่ว่าครั้งนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นทางรัชนกเอาชนะไปได้นะครับผ่านเข้ารอบรองไปเจอกับ
เอาชนะแคโรลิน่ามาลินมือหนึ่งของโลกจากสเปนสองต่อหนึ่งเกมนะครับ
ได้หรือไม่ครับ สถิติการเจอกันของรัชนกนะครับกับทางยามากุจิเจอกันแปดครั้ง
ก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับคนละสี่ครั้งเท่ากัน
ล่าสุดเจอกันในรอบสองของอออิงแลนด์เมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ชนกนั้นเอาชนะไปได้นะครับสองต่อศูนย์เกมโดยคู่นี้
จะแข่งขันกันเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกานะครับตามเวลาประเทศไทย
เงื่อนไขการขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกของน้องเมย์นะครับดูอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากจบรายการสิงคโปร์โอเพ่นนะครับมาดูเกณฑ์คะแนนของรายการระดับซุปเปอร์ซีรีส์
ผู้ชนะ เก้าพันสองร้อย คะแนนนะครับรองแชมป์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย คะแนน
แล้วก็รอบรองนะครับ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ คะแนน
ปัจจุบันนั้นรัชนกนั้นรั้งที่สองของโลกมีคะแนนสะสมอยู่ แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนน
กราฟิกที่ขึ้นหน้าจอนะครับทั้งหมดสิบรายการจะเก็บคะแนนคือ
ในหนึ่งปีเนี่ย ดูอันดับเลยครับแล้วก็ดูคะแนนด้วยว่าสิบอันดับของคะแนนที่ดีสุดนะครับ
ก็จะคิดไว้แล้วก็ถ้าเกิดคะแนนไหนดีกว่าก็จะลดหลั่นเอาคะแนนที่แย่สุดออกมานะครับ
ดังนั้นเนี่ยพอคิดแบบนี้ปุ๊บเรามาดูนะครับว่ารวมกันแบบนี้แล้ว
คะแนนต่ำสุดของน้องเมย์จะอยู่ที่ หกพันห้าสิบ คะแนนในรายการสุดท้าย
แต่ว่าตอนนี้ทะลุเข้ารอบรองแล้วจะทำให้คะแนนส่วนนี้หลุดจากการคำนวณแน่นอนแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดน้องเมย์ตกรอบต่อไปนะครับยังไงคะแนนก็จะมากกว่าคะแนนของออลอิงแลนด์แน่นอน
หากน้องเมย์แพ้ในรอบรองนะครับจะได้ หกพันสี่ร้อยยี่สิบ คะแนนเมื่อคิดคะแนนแล้ว
แต้มรวมของน้องเมย์จะเพิ่ม สามร้อยเจ็ดสิบ แต้มหากได้รองแชมป์นะครับ
ก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คะแนน ได้แชมป์ได้คะแนนเพิ่มอีก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน
ส่วนมารินนะครับคะแนนหลังจากสัปดาห์นี้จะอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสามร้อยสอง คะแนน
ดังนั้นตามรูปแบบคะแนนเมย์จะขึ้นรั้งมือหนึ่งของโลกก็ต่อเมื่อคว้าแชมป์
ต้องคว้าแชมป์รายการนี้นะครับอีกโจทย์หนึ่งเชื่อว่าทำได้ไม่ได้นั้นลุ้นกันวันนี้ก่อนนะครับ